ต่อกันที่นายสมพรใช้บางอย่างนะคะ
นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ร่วมกันเปิดเผยความพร้อมการแข่งขันวอเล็กบอลเยาวชน
พี เอ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบห้า
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
รายการนี้สร้างนักวอเล็กบอลขึ้นมาติดทีมชาติไทยหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นอัชราพรคงยศหัทยาบำรุงสุทักดาวนึกแจ้ง
พิมพิชยากกรำแล้วก็ชัชชุออนโมกศรีค่ะ
ซึ่งรอบคัดเลือกภูมิภาคทั้งหกภาค
จะมีการแข่งขันกันในเดือนนี้จนถึงเดือนกันยายนนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม
ที่สนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีค่ะ
ไปปิดท้ายที่พีรพงศ์บุญเลิศนะคะพร้อมด้วยนักบิดยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมค่ะ
ก็เดินทางกลับถึงไทยนะคะหลังจากสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ
รายการ Asia Road Racing Championship สองพันสิบเก้า สนามที่สี่ ที่ซูซูกะเซอร์กิตที่ญี่ปุ่นนะคะ
จึงเป็นการคว้าแชมป์ได้ถึงเจ็ดเลสที่ลงแข่งขัน
รั้งตำแหน่งผู้นำคะแนนสะสมนะคะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคะแนนด้วยกัน
ทิ้งห่างอันดับที่สอง เก้าสิบสาม คะแนนนะคะก็มีโอกาสสูงมากที่จะคว้าแชมป์
เนื่องจากว่าการแข่งขันเหลือเพียงแค่สามสนามเท่านั้นค่ะ
โดยสนามต่อไปก็จะแข่งขันกันที่จีนนะคะ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ